เราไปดูบรรยากาศของการเดินทางกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
คืออย่างเมื่อวานนี้บขศเขาก็มีการคาดการณ์ว่า
คนจะเดินทางออกนอกกรุงเทพกับภูมิลำเนาเนี่ย สองแสน เอ่อ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน
แต่เมื่อวานนี้คนเดินทางออกจริงประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน
ทีนี้วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน
ทางกระทรวงคมนาคมก็คาดการณ์ว่าคนจะเดินทาง
ไม่ว่าจะเป็นทางถนนทางบกหรือว่าทางอากาศ
ออกนอกกรุงเทพมหานครมีมากถึงสามแสนคน
ดังนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทั้งที่หมอชิดด้วยทั้งที่ดอนเมืองด้วย
ไปดูบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณทิตาภาษิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากดอนเมืองค่ะ เชิญค่ะคุณทิตาภาคะ
พื้นที่เช็คอินที่อาคารผู้โดยสารค่ะ
ออกระหว่างประเทศที่สนามบินดอนเมืองขณะนี้นะคะ
เต็มไปด้วยผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

แต่ละคนต้องใช้เวลาเช็คอินประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่มีการพบเหตุผู้โดยสารพลาดเที่ยวบินตกเครื่องบ้างค่ะ
เช็คอินยาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่ออกเดินทางไปต่างประเทศในเช้าวันนี้ค่ะ
ผู้โดยสารใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงในการรอเช็คอิน

ทำให้คนที่เผื่อเวลาเดินทางมาไม่ดีนะคะต้องพลาดเที่ยวบิน
ส่งผลให้สายการบินส่งข้อความเน้นย้ำผู้โดยสารให้เผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง
ส่วนบรรยากาศที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศเทอร์มินอลสองถือว่าเรียบร้อยดีค่ะ
ผู้โดยสารใช้เวลารอเช็คอินเพียงสามสิบนาทีเท่านั้น
โดยตลอดทั้งเช้านี้ยังไม่มีรายงานเครื่องบินดีเลแต่อย่างใดนะคะ
สงกรานนี้ก็จะไป เขาหลักโดยไปบินไปลงที่กระบี่นะคะ สิบสองถึงสิบห้า ค่ะ
เพื่อจะระบายคนเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลนะคะ
สงสารพนักงานที่ต้องทำงานคนเดียว
ค่อนข้างเวลานานและคนปริมาณเยอะ
ก็แนะนำให้เพิ่มจำนวนปริมาณเคาน์เตอร์ที่เปิดบริการ
ขณะที่ภาคการขนส่งทางบกที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้บริการ
เพื่อเดินทางออกจากต่างจังหวัดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
โดยวันนี้คาดว่าปริมาณผู้โดยสารจะอยู่ที่ สองแสน คน
เพิ่มเที่ยวรถ สามพัน เที่ยวรวมเป็น เก้าพัน เที่ยว
โดยบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศมั่นใจค่ะ
ว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารและไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
ท่าอากาศยานดอนเมืองคาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันนี้
จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการที่นี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ
พร้อมทั้งฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่พบปืนฉีดน้ำนะคะ

ใต้ท้องเครื่องบินค่ะ ห้ามขึ้นเครื่องเด็ดขาดค่ะทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ

คือเรื่องของปืนฉีดน้ำจริงมันก็สำคัญเหมือนกันนะ

บางทีเนี่ยปืนฉีดน้ำมันเหมือนกับปืนจริงคือมันเหมือนสิ่งเทียมอาวุธปืน

อันนี้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ารูปลักษณ์ที่มันเป็นเหมือนปืนฉีดน้ำสีสันสดใส